ล่าสุดค่ะมีภาพภาพหนึ่งเป็นภาพของคุณเอชายาและครอบครัวถ่ายภาพร่วมกันที่บ้าน
แต่ก็ด้านมีชาวเน็ตตาดีค่ะมองเห็นเอ้ยข้างหลังอะ
คุณเห็นไหมเห็นข้างหลังมุมซ้ายของผู้ชายที่ใส่เสื้อสีฟ้าฟ้าไหม
คุณพ่อคุณเอชายามันมีเหมือนคนยืนอยู่คุณเห็นไหม
เป็นร่างคนศีรษะเออแล้วไม่มีหัว
คนเข้าไปคอมเมนต์ในรูปอยู่เลยว่าคุณเอคุณเอคุณเอเห็นหรือเปล่าข้างหลังนั่นใครยืนอะ
ค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นน่ะคือ นี่ขนาดกลางวันแสกเรายังเห็นเป็นร่างคนชัดขนาดนี้อะค่ะ
คนก็สงสัยว่าคืออะไรกันแน่

คุณเอนี่ต้องไปทำบุญสะดอกเคราะห์อะไรแล้วหรือเปล่า

พี่เอพี่เอขอพาไปพิสูจน์ที่บ้านหน่อยได้ไหม
บ้านพี่มันมีสิ่งลึกลับมีพลังงานบางอย่างอะไรอยู่หรือเปล่า
คืนก่อนหน้านี้ค่ะคุณเอเขาก็เลยอัดคลิปพาไปพิสูจน์แบบเห็นเลย
ซึ่งระหว่างที่คุณเอเล่าเนี่ยนะหมาก็เห่าไปด้วย

คนผ่านไปผ่านมาบอกว่าเห็นสิ่งที่เขาคนเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นบ่อยมาก
นั่นก็คือวิญญาณเยอะมากในบ้านผมเนี่ย
เขาบอกอย่างนั้นนะฮะแล้วก็หลายคนก็เลยแบบกลัวเวลาขับรถผ่านเนี่ย
บางทีเห็นชุดไทยลำกันบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ฮะ
ก็แล้วแต่นานาจิตตังนะครับถามมาบอกว่าหน้าบ้านพี่เอเลยมีอะไรหรือเปล่า
นะครับ แล้วก็ผมมาเองตัวเองผมก็ยังไม่คุ้นชินกับเขาเลยครับ
คือบ้านเรานะ บางทีแล้วเข้ามามืดๆดึกๆก็กลัวอยู่เหมือนกันนะครับ

จริงเพิ่งย้ายเขาออกมาจากในบ้านเพราะว่าเราจัดบ้านกันใหม่ครับ

ห้องพระและที่เป็นหลายคนเข้ามาคอมเมนต์
บอกว่ากลัวเหลือเกินเห็นอะไรก็ไม่รู้หลังคุณพ่อผม
อะแฟนคลับสบายใจเนาะไม่ได้มีสิ่งลี้ลับนะ

แล้วคุณเอเชยามิชัยคือเสียงเสียงหวานเสียงเพราะไง
เวลาเล่าไปก็ชวนชวน ขนลุก ไป ถูกมันชวนแบบ
ติดตามอะแล้วหมาก็เห่าก็หอนอีก
ในที่สุดเฉลยแล้วนะคุณผู้ชม
หุ่นลิเกแต่งตัวเต็มยศนะคะ
ก็แหมก็เข้าใจได้นะที่คุณเอบอกว่า
ก็เนี่ยชุดลิเกวางเต็มบ้านเลยค่ะ
แล้วก็อย่างที่คุณเอบอกใช่ไหมว่าจะพาไปดูอีกมุมนึง
เขาก็จะยืนอยู่อย่างนี้ดิ

อ้าว หลอกกันนี่นะ
ไม่ได้ตั้งใจหลอกใครแต่ว่าเรายังไม่ได้ย้ายออกเข้าบ้าน

ก็เฉลยแล้วนะ ไม่มีอะไร
ไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ
บางทีแล้วเราก็ปรุงแต่งกันไปเองนะ
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะเรื่องจิตปรุงแต่งเนี่ย
คือเขาบอกว่าจริงแล้วคนเราไม่ได้กลัวผีนะ
แต่กลัวจินตนาการกลัวความมืด
แล้วเราก็แบบคิดจินตนาการปรุงแต่งไปต่างนานาจนกลัวเอง

แต่ว่าตำแหน่งที่เอาไปวางมันก็น่ากลัวจริง